ช่วงสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการได้รับแจ้ง
ว่ามีผู้ชายถูกแทงจนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องเช่า
ในหารได้โทรศัพท์ไปหาในแผนซึ่งก็อยู่ห้องเช่าใกล้ใกล้กันนะคะ
ห้องเช่าเป็นลักษณะเป็นห้องเช่าห้องเดียวอะ
ชั้นเดียวหันหน้าเข้าหากันอะไรแบบนี้อยู่ห้องใกล้กัน
หารผู้ตายเนี่ยโทรศัพท์ไปหาในแผนบอกว่า
ในแผนเป็นเพื่อนสนิทกับนายสมคิดใช่ไหมอืม
นายสมคิตรับปากในหารว่าจะช่วยหารค่าเช่าห้อง ห้าร้อยบาท
ตอนที่นายสมคิดเนี่ยมาอาศัยอยู่กับนายหาร ใช่อ๋อเขาเคยอยู่ด้วยกัน
แต่ยังไม่จ่ายเลยห้าร้อย คาดว่าในแผนน่าจะโมโหแทนเพื่อนบวกกับเมาด้วยอะค่ะ อ่า
เดินไปหาในหารเลยที่อยู่ห้องเช่าใกล้กันนะมีมีดไปด้วย
แล้วทะเลาะกันเอามีดแทงไปที่ต้นขาขวาของในหาร
เสียเลือดมากจนในหารเสียชีวิตนะคะตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการไปตรวจสอบนะคะ
เป็นห้องเช่าอยู่ในซอยอยู่ศุกร์สามสิบสี่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
พบศพในหารผุริจันทร์อายุห้าสิบหกปีถูกแทงเสียชีวิตอยู่หน้าห้องพักของตัวเองอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้ จากการสอบสวนรู้ว่าคนก่อเหตุชื่อว่าในแผน
หมู่วัฒนาอายุห้าสิบสามปีหลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ชุดสืบสวนภูทรเมืองสมุทรปราการติดตามจับกลุ่มในแผนได้
ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะไม่กี่ชั่วโมงก็จับได้นะคะ
จับได้ที่หน้าด่านเก็บเงินบางเมืองทางด่วนกาญจนาพิเศษ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการกำลังนั่งแท็กซี่หลบหนีอะค่ะ
ก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองสมุทรปราการในแผนบอกว่า
แผนเนี่ยเป็นเพื่อนกับนายสมคิตและเป็นเพื่อนกับนายหานผู้ตายด้วยนะคะ
อ่า เป็นเพื่อนกันมานานกว่าสามปีแล้วเคยทำงานด้วยกัน ครับ
นายสมคิดน่ะตกงานก็เลยไปอาศัยอยู่กับในหารผู้ตายที่ห้องเช่า
ตอนนี้นายสมคิดย้ายออกไปแล้ว ในแผนคนก่อเหตุบอกว่าก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่เขาติดหนี้อะไรกัน
คืนเกิดเหตุอยู่ดีผู้ตายก็โทรศัพท์มาหาถามว่านายสมคิดอยู่ด้วยหรือเปล่า
นายสมคิตค้างเงินค่าเช่าห้องอยู่ห้าร้อยบาท ช่วยทวงให้หน่อยได้ไหม อืม
ในแผนบอกว่าก็ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยถ้าอยากได้เงินคืนก็ไปตามเอาเอง
แต่ในหารผู้ตายไม่เชื่อแล้วก็ใส่ร้ายบอกว่าในแผนเนี่ยรู้เห็นกับนายสมคิต
ปะทะคารมทะเลาะกันท้าทายกันในแผนอ้างว่าทนไม่ไหว
เมาด้วยก็เลยเดินไปหาในหารผู้ตายที่ห้องพักอะค่ะระหว่างทางเดินมีมีดวางอยู่
เขาอ้างแบบนั้นนะครับระหว่างทางเดินมีมีดวางอยู่ก็เลยคว้ามีดไปด้วย
พอไปถึงในหานั่งอยู่หน้าห้อง ก็เลยถามว่าเป็นอะไร
ในแผนอ้างว่าจู่จู่ในหารก็เอาเก้าอี้พับมาฟาดใส่ตัวเอง อืม
จนเกิดการชุนละมุนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน พอตัวเองตั้งหลักได้เลยชักมีดออกมา
แทงในหารไปหนึ่งครั้งอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว ในหารล้มลงตัวเองตกใจ
กลัวว่าจะถูกรุมก็เลยวิ่งหนีออกมาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีค่ะ
นี่คือญาติเขานั่นแหละ ผมบอกไม่รู้ไม่ได้อยู่นี่ไม่ได้อยู่ บอกไม่เชื่อมึงหรอก

นี่อะไรนี่เขาก็กันตัวแล้วเนี่ยเขาหล่นเข้าไปตรงนี้แล้วตรงนี้ทางขึ้นเนี่ยเขาหล่นเข้าไปตรงนี้

แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง

ระหว่างทางกลับบ้านเจอนายสมคิดอีกนายสมคิตบอกว่าหารเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยขึ้นรถแท็กซี่ไปหาพี่ชายเพื่อตั้งหลักแต่สุดท้ายก็มาถูกตำรวจจับ
เขาอ้างแบบนี้ไม่รู้ว่าในหารตายขี่จักรยานยนต์ออกไปไม่ได้หนีขี่ไปซื้อข้าวต้ม
แต่ทั้งหมดนี่คือการกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมีข้อมูลจากฝั่งของครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะคะก็พบคราบเลือดแห้งยังติดอยู่กับพื้นปูนทางขึ้นไปห้องพักอยู่เลยอะค่ะ
ครอบครัวได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุที่ห้องของผู้ตายก็ถูกล็อกกุญแจเอาไว้
เพื่อนข้างห้องบอกว่าลูกสาวของผู้ตายออกไปรับศพพ่อที่โรงพยาบาลตำรวจ ครับ
นางชูรสเกิดหน้าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวในหารผู้ตายเนี่ยค่ะนั่งกินข้าวอยู่ในห้องเช่ากับลูกสาว
แล้วก็มีเพื่อนข้างห้องด้วยนะคะ ในหาร ลุกขึ้นไปโทรศัพท์หาในแผนผู้ต้องหาเพื่อถามเรื่องเงินค่าเช่าห้อง
นายสมคิดติดค้างอยู่จนเกิดการด่าทอท้าทายกัน
ต่อมาในหารก็ออกมายืนสูบบุหรี่หน้าห้อง ในแผนซึ่งก็อยู่ห้องไม่ไกลกันนะคะ
เดินมาหาแล้วก็โตเถียงกัน จากนั้นเนี่ยในแผนมีมีดก็เลยชักมีดออกมา
พยายามจะแทงในหาร ในหารก็เลยหยิบเก้าอี้พับมาเพื่อป้องกันตัว
ในหารใช้เก้าอี้พับดันในแผนจนในแผนตกจากทางเดินข้างห้องเช่า
พอในแผนตั้งหลักได้ขึ้นมาแล้วก็ไปจับคอเสื้อของในหาร
ดันในหารจนถอยร่นไปอยู่หน้าห้องเช่าติดกันนะคะจนล้มลงไป
ในแผนอ้อมไปด้านหลังของในหารแล้วก็ล็อกคอใช้มีดแทงไปหนึ่งครั้งที่ต้นขาขวา
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเห็นเขาบอกว่าเขาช่วยกันห้ามนะคะช่วยกันจับแขนในแผนเพื่อให้ในแผนหยุด อืม
พอในแผนลุกขึ้นอาศัยช่วงชุลมุนค่ะวิ่งหนีออกไปเลย
ก็จะไม่ตรงกันตรงที่ว่าใช่ในแผนผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าอ่า
ถูกเก้าอี้ฟาดก่อน ใช่อันนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
ว่าอันนี้จะไปแทงเขาก่อน อืม นางชูรสบอกว่าไม่คิดว่าในแผนจะกล้าลงมือด้วยซ้ำ
ตอนแรกคิดว่าแค่มาขู่จนลูกชายของเธอมาเห็นแล้วก็บอกว่า
ให้ในแผนหยุดทำร้ายผู้ตายหยุดทำร้ายในหารแต่ในแผนก็ตอบกลับไปอีกว่ายุ่งเรื่องอะไร
ลูกชายก็เลยบอกว่ามีสิทธิ์ห้ามนะเพราะตรงเนี้ยเป็นหน้าห้องของเขา อืม
แผนก็ลุกขึ้นเดินออกไปอย่างไม่สะทกสถาน
แต่ว่าคนที่เขาเช่าห้องอยู่ตรงนั้นนะคะเขาบอกว่ารู้พฤติกรรมของในแผนนะ
คือในแผนเนี่ยก็เป็นนักเลงอยู่แล้วคนที่เช่าห้องใกล้ใกล้กันเขารู้
นิสัยเป็นนักเลงไม่ค่อยกลัวใครอะค่ะ อืม
มันไปห้าม ไปห้ามแล้วก็ เขาแทงกันแล้วมันจะแทงซ้ำลูก
ก็เลยจับข้อมือไว้ไม่ให้แทงเพราะเขาบอกว่านี่มันหน้าห้องผม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแทงก็เขานักเลงไงนักเลงยังไงครับอ่า
เขาเคยเป็นนักเลงเกเลเอกมเนกมาก่อนอะ ใครใครก็เกรงกลัวเขาไง
เห็นใครเขาก็พูดกันอะ ในซอยเห็นเวลามีเรื่องอะไรเห็นเขาพูดกันตึมเลย
ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็เพิ่งมาเห็นมันมาแทงไงตอนแรกเห็นทำงี้งี้งี้
ฉันก็รู้ว่าไม่แทงอยู่อยู่มันมาล้มแทงกันตรงเนี้ย
ล็อกคอกันถ้าลูกชายไม่ไม่ดึงมือดึงแขนออกนะ
พี่หานก็โดนปาดคอตายอีกฉันก็ไม่คิดนะว่าเขาจะมาแทงกันตายขนาดนั้น
ฉันนึกว่าแบบแค่เอามีดแบบมาขู่เฉยอย่างเงี้ยนี่มันไม่ใช่ขู่เฉยแล้ว
โอ้ลูกชายปาดกางเกงดูแผล แบบเนี่ยปาดออกมาโอ้โหอ้ายังใหญ่เลยอะ
เดี๋ยวจะไปฟังทางลูกสาวของผู้ตายบ้างนะครับ
วันนี้นางสาวรุ่งอรุณภูริจันทร์ได้นำศพของพ่อนะครับ
บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดในสองวรวิหารนะฮะ
ก็แน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยอาการโศกเศร้านะครับอ่า
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ได้ไปพูดคุยสอบถามด้วยนะครับ ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลยนะคือพ่อเนี่ยโทรไปหานายสมคิต
เพื่อทวงเงินค่าเช่าห้องที่เคยบอกว่าจะช่วยตอนที่มาอยู่ด้วยกัน
โดยนัดจะเอาให้แต่พอถึงกำหนดก็ไม่ให้
ก็ติดต่อนายสมคิดไม่ได้ก็เลยโทรไปหาในแผนแทนนะฮะ
เพื่อจะสอบถามที่อยู่ของนายสมคิต แต่ในแผนกลับตอบพ่อมาว่า
กำลังกินเหล้าอยู่จะมาทวงเงินทำไมอืมนี่
พ่อก็ไม่ได้ทวงเงินจากในแผนนะเพียงแค่จะถามว่า
นายสมคิตเนี่ยอยู่ไหนจะได้ไปตามเอาเงินนายแผนก็บอกว่าไม่รู้
พ่อก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวจะไปหากันแล้วกัน
แต่ในแผนตอบพ่อกลับมาว่าไม่ต้องมาหาหรอกเดี๋ยวไปหาเองนี่นะ
พอมาถึงห้องของพ่อในแผนก็จู่โจมจะทำร้ายพ่อ
จนเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นในแผน
ก็ใช้มีดที่เตรียมมาด้วยเนี่ยแทงพ่อเข้าที่ขา นะ ค่ะ
คาดว่าจะถูกเส้นเลือดใหญ่เพราะว่าพ่อเนี่ยเสียเลือดมาก
แล้วหัวใจก็หยุดเต้นเธอก็เลยเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจ
พ่อฟื้นขึ้นมาแต่ก็ยังหายใจรวยริน
ก่อนที่พ่อจะพูดกับเธอลักษณะเหมือนแบบเสียงเหมือนกระซิบเลยอะ
บอกว่าไม่ไหวแล้ว
พ่อเลยบอกว่าเพื่อนแค่จะมาถามว่ารู้จักที่สมคิดมันอยู่ไหม
คือจะไปหามันจะไปเอาตังค์
คนชื่อแผนก็เลยบอกว่ากูไม่รู้หรอกจ่ายตังค์อะ
กูไม่รู้เรื่องกูไม่ได้เอามา
พ่อหนูเลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตังค์มึง
คือหมายถึงตังค์คนชื่อสมคิดอะที่เขาจะมาคืนกูอะไม่รู้
แล้วพ่อเลยบอกโอเคถ้ามึงอยู่นั่นเดี๋ยวกูไปหา
แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวกูไปหามึงเอง
ตอนที่หนูปั๊มหัวใจแกได้แกพูดอยู่คำนึงก็บอกว่า
เออไม่ต้องปั๊มแล้วลูกไม่ไหวแล้ว
มันถึงเวลาของพ่อแล้วแกพูดคำนี้แล้วแกก็ไปเลย
บอกเออพ่อจ๋าพ่ออย่าเพิ่งไปจากหนูนะ
แกก็เหมือนพยายามแบบหายใจอยู่
พอหนูได้ยินคำนี้แล้ว ใจหนู ใจหนูตอนนั้นเหมือนจะหยุดเต้นไปกับพ่อแล้ว
เพราะหนูก็ไม่มีแรงจะลุกแล้ว
แล้วพอรถอะไรมาหนูเรียกไปเป็นชั่วโมงแล้วเขาก็ไม่พากันมาสักที
หนูก็เลยบอกเออจะรอให้พ่อหนูตายก่อนใช่ไหมถึงจะพากันมา
บอกอย่างนี้ถ้าไม่มาหนูจะไปแล้วนะหนูจะพาพ่อหนูไปเองหนูเลยบอกอย่างนี้
แต่พอรถกู้ภัยมาพ่อก็ไม่รอดแล้ว
ไม่คิดว่าแกจะมาถึงกับจุดนี้ คนชื่อแผนก็มาพาคอหนูไป อืม
ฟังแล้วก็เศร้านะค่ะคือผู้ที่เสียชีวิตอายุห้าสิบหก
ซึ่งถือว่ายังไม่เยอะเลยนะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับทางภรรยาของในแผนนะฮะ
ในแผนนี่เป็นผู้ต้องหานะครับซึ่งภรรยาของในแผนเนี่ยบอกว่า
ที่ผ่านมาเคยเห็นในหารมากินเหล้ากับสามีที่บ้านแต่ก็ไม่เคยทะเลาะกัน
ก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันนายหานผู้ตายมาตะโกนเรียกหาสามีของเธอ
แต่สามีเธอหลับแล้ว จึงไม่ได้ออกไป กระทั่งวันเกิดเหตุเธอนอนอยู่
ส่วนสามีก็คือในแผนนั่งกินเหล้า แล้วก็ได้ยินเสียงในแผนคุยโทรศัพท์กับนายหานผู้ตาย
และได้ยินเสียงทั้งคู่คุยกันเรื่องเงินค่าเช่าห้องที่นายสมคิต ที่เป็นเพื่อนกับทั้งคู่นี่แหละ
ติดค้างผู้ตายอยู่ แล้วก็มีการท้าทายกันซึ่งสามีของเธอบอกว่า เดี๋ยวจะออกไปหาในแผน
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาในหารนะซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวจะมีเรื่องกัน
เพราะรู้ว่าในหารเนี่ยชอบพานหาเรื่องแต่สามีไม่เชื่อออกไปหาจนได้
อันนี้คำกล่าวอ้างของทางฝั่งของภรรยาของผู้ต้องหานะ
ซึ่งภรรยาผู้ต้องหาบอกว่าพอสามีกลับมาเนี่ยมาบอกว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมา
เธอก็คิดว่าคงเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทธรรมดาทั่วไปเพราะว่าตัวสามีเองก็มักจะมีเรื่องกับคนอื่นอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะเป็นคนอารมณ์ร้อนโดยเฉพาะเวลาเมาเตือนก็ไม่เคยฟัง
แต่เวลาไม่เมาเนี่ย ยืนยันว่าสามีเป็นคนดีมาก ขยันทำมาหากินและมีความรับผิดชอบ
อย่าไปเลยเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวเพราะว่าตานั่นอะพานโทรมาเรื่องค่าช่องค่าเช่าอะไรไม่รู้ของอีกคนนึง
เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรและเงินอะไรกันเราก็ไม่รู้เพราะว่านี่เป็นคนไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขา
เขาก็ออกไปเลยแล้วมาทวงกับมาทวงกับคนของเรากูไม่รู้เรื่องมึงทำไมไม่ทวงเอง
แกก็เมาอย่างนี้แหละ แกก็เมาอย่างนี้แหละค่ะ แต่ครั้งนี้ถือว่า เมาทะเลาะวิวาทอย่างนี้แหละ
ไม่ค่ะไม่นักเลงอะ
ค่ะเตือน เขาว่ายังไงครับ เขาว่ายังไงก็เวลาไม่เมาแกก็ฟังอะค่ะ เคยเตือนตอนเมาไหมครับผม ตอนเมาเคยเตือนไหมเตือนก็จะทะเลาะกัน
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะตัวผู้ต้องหาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แต่ไม่ยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะไม่ไปทำแผนได้
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดเข้าไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งฝากขังนะคะที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไปค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งคดีที่ทำให้เห็นว่า
พวกที่ชอบกินเหล้าไม่เคยมีอะไรดีขึ้นกับชีวิต
ใช่ค่ะทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนกันแท้ทั้งหมดเนี่ยครับ